ใหญ่ประเด็นหลักสังคมจับจ้องไปที่

คือบ้านเราเนี่ยนอกจากมีโควิดแล้วมีโคนันมากมายเลยนะคะ
ที่พยายามทวงถามความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
นักสืบโซเชียลกำลังทำงานกันอย่างหนักหน่วงมาก
บางคนที่บอกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะ

พูดถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
พอตั้งแต่เจอศพแล้วผมว่าทุกคนนะฮะ
เดี๋ยวเราดูเต็มกันนะฮะ
วันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นความเคลื่อนไหวจากเมื่อวานก่อน
ก็คือสพเมืองนนทบุรีเนี่ยกระติกครับ
กระติกกับแซนหยุดคนทั้งประเทศไทยได้เมื่อวานนี้นะฮะ
ด้วยการเปิดใจของเธอทั้งคู่นะครับ
ยืนยันงานเอ็นไม่ใช่

รวมถึงเรื่องที่โอ้โหต้องมีคนออกมาแสดงกันเลยทีเดียว

มันไปนั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือได้หรือเปล่า
คือมีคนทำคลิปทดลองการใส่บริสุทธิ์และทดลองที่จะปัสสาวะ

เออโอ้โหพี่กับภรรยายังนั่งหาลือกันเลย

คือในฐานะที่เป็นผู้หญิงนะคะเอาจริงปุ้ยเคยทำทำได้
บริสูจน์สามารถใช้มือเดียวแหวกได้

แต่คำถามคือมันใช่เหรอ?

แต่นี่คือในเรือที่โครงเคลงอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา

และ อีกอย่างหนึ่งนะ
แซนบอกว่าใช้มือข้างเดียวจับขาเขาทั้งสองข้างอืม

ไปหมด เอาไปดูนางสาว อิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากติกนะเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม
แล้วก็วิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือว่าแซนเนี่ยนะครับเป็นคนที่อยู่บนเรือด้วย
มาเปิดใจบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ข้อสงสัยต่างสงสัยอะไรเดี๋ยวเธอสองคนจะเล่าให้ฟัง
โทรชวนไปกินข้าวที่ร้านอาหารที่ปฐุมธานีก็เลยชวนแตงโมไปด้วยเพราะเป็นเพื่อนสนิทกัน
ส่วนปอล่ะปอปอก็พาเพื่อนผู้ชายไปอีกสองคนนะครับ
คือโรเบิร์ตโรเบิร์ตชื่อจริงคือภัยบูลตรีกาญจนานันต์
อีกคนคือชื่อจ๊อปชื่อจ๊อปชื่อจริงว่านิทัศน์กิรติสุทธิสาธร
ซึ่งตัวเธอกับแตงโมเนี่ยไม่ได้รู้จักผู้ชายสองคนนี้นะที่ปอพามา
คนลงเรือกันไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับไปรับประทานอาหาร
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จก็ลงเรือมาถึงสะพานพระรามแปด
เพื่อถ่ายรูปเล่นกันตอนสองทุ่มได้เขาบอกตอนนั้นตอนถ่ายรูปเล่นกันนะ
แล้วก็วนเรือกลับครับแล้วมาเกิดอุบัติเหตุตอนช่วงสี่ทุ่มนะ
กระติกบอกว่าแตงโมตกเรือเพราะแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
ไม่มีใครเห็นแต่มีแซนที่นั่งอยู่ท้ายเรือเล่นมือถืออยู่
เห็นแตงโมตกไปแล้วตะโกนว่าโมตกเรือนะฮะ
หลายคนสงสัยประเด็นชุดที่คุณแตงโมสวมใส่นี่แหละครับนี่ฮะ

ใช่ค่ะก็คือส่วนบนกับส่วนล่างเนี่ยติดกันเลย
ตรงนึกไม่ออกให้นึกถึงชุดว่ายน้ำวันพีช
อ่า แต่ว่ามันจะมีแป๊กอยู่ตรงเป้าใช่ไหม ค่ะ
คือบางชุดก็มีบางชุดก็ไม่มีค่ะ
เอออ้าวนี่นะฮะบอดี้สูตรเป็นแบบนี้นะ
ผู้ชายที่ฟังอยู่ไม่รู้จะได้รู้และเข้าใจไปตรงกัน
คือมันไม่เหมาะหรอก ชุดบอดี้สูตรสำหรับการจะไปปัสสาวะบนเรือนะครับ
แซนกระติกอ้างว่าเป็นเรื่องปกติการปัสสาวะจะใช้วิธีแหวกข้าง
โดยกระติกระบุบอกว่าวันนั้นแตงโมก็ใส่ผ้าอนามัยด้วยนะ มัน
มันจะยากขึ้นไปอีกหรือยังไงปุ้ย

คือประเด็นนี้คนในวงการบันเทิงโดยเฉพาะผู้หญิงอะนะ

หนึ่งบริสูจน์มันก็ยากแล้วแล้วไปทำบนเรือมันก็ยากกว่า
แล้วมีผ้าอนามัยมันจะทำยังไงได้

เมื่อวานภรรยาผมฟันทงเลยว่าทำไม่ได้

ไม่มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องนี่เพื่อนไปกินข้าวกัน
ก็อยากจะดูวิวถ่ายรูปไม่มีเรื่องเงิน
แล้วก็ปฏิเสธว่าทะเลาะกันบนเรือก็ไม่มี
จะทะเลาะกันทำไมจะทุบหม้อข้าวตัวเองทำไมฮะ

ไม่มีการรับงานหรืออะไรใดทั้งสิ้น
มันเป็นการไปเที่ยวลงเรือ
แบบเพื่อนชวนเพื่อนเพื่อนซื้อเรือเป็นเจ้าของเรือ
เราก็ไปอะมันไม่มีเรื่องประเด็นเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าไม่มีการทะเลาะกันจน ผลักกันตกน้ำตามที่ตอนนี้กระแสสัง
มันไม่มีทางที่จะเกิดประเด็นนั้นขึ้น
เรารักกันอะเขา รับลูกเราเป็นลูกบุญธรรมเนอะ
แล้วถ้าโมเสียชีวิตไปพี่ต้องเข้าใจด้วยนะว่า
เงินติ๊กก็หายแบบนี้ งานติ๊กอะไรติ๊กอะ
ลูกต้องเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาช่วยเหลือมาตลอดอะเฮ้ย
ถ้าเราผลักเขาหรือเราทะเลาะกันหรือมีอะไรเกิดขึ้น ติ๊กทุบหม้อข้าวตัวเอง
งานในวงการบันเทิงทุกคนก็ทราบว่าโอเครายได้มันค่อนข้างดี
แต่ตรงนี้ของติ๊กไม่มีแล้วนะ
ติดลำบากนะคนเรามันจะหาความลำบากมาให้ตัวเองเหรอ
ประเด็นที่คุณกติกพูดเมื่อสักครู่
คนวิจารณ์เยอะว่าคุณโมไม่อยู่คุณโมเสียชีวิตไปแล้ว

อันนี้คืออ้าวคิดแค่ประเด็นแค่เรื่องเงินหรือ
ทำไมไม่คิดถึงเอาเพื่อนคุณทั้งคนนะ
ค่ะคือกระติกพยายามที่จะตอบคำถามบอกว่า
ถ้าเกิดว่าหลายคนที่สงสัยว่าบนเรือใครไปทำร้ายคุณโมหรือเปล่า
จนกระทั่งเธอตกเรือเนี่ยนะกระติกบอกจะไปทำแบบนั้นทำไม
ทำแบบนั้นก็เหมือนทุบหม้อข้าวตัวเองนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้คำถามที่มันเกิดขึ้น
หลังจากที่ไปพบศพคุณโมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า

เพราะมันยังมีข้อพิรุษมันยังมีคำถามอีกหลายชุดเลยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เกิดขึ้นต่อตัวกระติกเอง
ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เกิดขึ้นต่อแซนต่อปอน
และคนในเรือนณวันนั้นนะคะ
โดยเฉพาะคำถามที่ว่า

รู้ไหมคะว่ากระติกตอบว่าไง

ทนายความมีอุปกรณ์ในการดำน้ำเหรอคะ?
คุณถึงไปหาทนายก่อนที่จะไปหาแม่กับเพื่อนสนิท

แต่ตอนหลังแม่มาให้สัมภาษณ์

หากินตรงนี้ที่หมายถึงว่าก็รับรู้

แง่มุมเลยเราจะตามต่อไปจนถึงข่าวเช้าหัวเขียวเลยนะคะ

เล่าต่อค่ะทีนี้หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว
รู้ไหมคะกระติกตอบคำถามก่อนหน้านี้จำได้ไหม
บอกว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุรีบกลับบ้านไปอาบน้ำ

แต่คุณผู้ชมมันมีหลักฐานมีกล้องวงจรปิดชุดใหม่ออกมานะคะ
ว่าทั้งหมดหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ
คุณโมตกน้ำเนี่ยนะ ทั้งหมดนัดรวมตัวกันมาที่อู่เรือ
โดยอยู่จุดนั้นจนถึงเกือบตีสี่
นี่มันจะมีคลิปออกมาเลยคลิปเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
ตอบคำถามได้เลยว่าหลังเกิดเหตุแล้วทั้งหมดไปไหนกัน
ทั้งหมดอยู่ที่อู่เรืออยู่จุดนั้นจนถึงเกือบตีสี่
ก่อนที่จะกลับบ้านของแตงโม

แต่เขาให้การกับตำรวจว่าหลังเกิดเหตุ

หลายอย่างที่กระติกพูดก่อนหน้า

คือมันมีออกมาปรากฏสื่อ

มันก็ไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งที่พูด

แซนล่ะแซนพูดว่าไงบ้างเมื่อวานนี้
แซนอธิบายถึงช่วงที่คุณแตงโม

แซนบอกว่าแตงโมเนี่ยตอนที่

หมอบลงเลยลักษณะคือนั่งยองเลยนะคะแล้ว
เพื่อประคองตัวเอง หลายคนตั้งคำถามเอามือจับขาทั้งสองข้างหมายถึงว่าจับขาของแซนเนี่ยนะคะ
เพื่อประคองตัวเองแล้วใช้อีกมือหนึ่ง

แตงโมก็เสียหลักพลัดตกลงไปในเรือ
พลัดตกลงไปในเรือโดยที่เรือยังแล่นอยู่

คุณแซนบอกว่าพัดตกน้ำตอนนั้นเรือแล่นอยู่ใช่ไหม

คุณแซนบอกว่าตอนนั้นเรือแล่นอยู่นะ
เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมถึงต้องจำเวิร์ดดิ้งนี้
ค่ะเดี๋ยวเราขยายความต่อนะคะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องคดีความนะคะคุณผู้ชม
คือทั้งหมดในเรือมีทั้งหมดหกคน
คุณแตงโมเสียชีวิตห้าคนตำรวจเรียกไปพบสอบปากคำแล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่าตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับสองคน
ก็คือปปชื่อจริงว่าตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
เป็นเจ้าของเรือสปีดโบสต์คันที่ไปเกิดเหตุ
แล้วแจ้งข้อกล่าวหากับนายภัยบูลตรีกาญจนานันท์หรือว่าโรเบิร์ต
ทั้งหมดเนี่ยทั้งสองคนโดนแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ปโดนแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อกล่าวหา
ส่วนโรเบิร์ตเนี่ยถูกแจ้งสองข้อกล่าวหานะคะ
แต่สองข้อกล่าวหาที่เป็นข้อกล่าวหาที่ร่วมกัน
ก็คือข้อหากระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
แล้วสุดท้ายแล้วตำรวจสพเมืองนนทบุรีนี่ค่ะ
ก็ให้ประกันตัวทั้งโรเบิร์ตแล้วก็ปอนะคะ
แล้วคุณผู้ชมวันนี้เกาะติดเรื่องนี้ตลอดทั้งวันนะคะ
เพราะปอตอนที่ไปให้ ให้ปากคำกับตำรวจนี่ค่ะพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งท่านออกแถลงข่าวเอง
ตอนที่ไปให้ปากคำกับตำรวจเนี่ย คือนักข่าวพยายามเจาะไมค์ถาม
แต่ปอไม่ตอบคำถามนะคะบอกว่าวันนี้จะตั้งโต๊ะแถลงข่าว
และจะพูดความจริงทั้งหมด นะคะเราตามต่อวันนี้ด้วยนะคะ ใช่ครับ
เมื่อสักครู่ที่คุณปุ้ยเล่าไปบอกว่าแซนเป็นคนบอกว่า
ตอนนั้นที่โมไปปัสสาวะที่บริเวณท้ายเรือเรือแล่นอยู่
แต่มีกู้ภัยเขามาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเรือแล่นอยู่จริงแล้วโมตกไป
โดนใบพัดบาดที่ขาจริงรอยแผลจะไม่ใช่รอยแผลเดียว
มันต้องลักษณะคล้ายแบบโดนสับมันต้องเวอะหวะ
เพราะว่าใบพัดมันหมุนรอบ สองพัน ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที
มีคนเขาบอกว่ามันจะเหมือนอะไรรู้ไหมคะ

มันเกิดขึ้นขณะที่เรือจอดอยู่ใช่หรือไม่

คนนี้คือคุณชัดชัยกิติชัยหรือว่าคุณชัดตลาดไทย
เป็นนักธุรกิจชื่อดังและเป็นผู้บริหารหน่วยกู้ภัยที่อายุทยา
เขาโพสต์ตั้งข้อสังเกตแบบนี้
สภาพบาดแผลตั้งแต่เจอร่างของคุณโม
น้องตกน้ำไม่มีสิทธิ์จะว่ายน้ำไหวเลยนะครับ

เพราะขาขวาโดนใบจักฟันขาลึกมากยาวคืบกว่าครับน้องน่าจะเกาะเครื่องและกลัวตกน้ำ
แต่ขาขวาตกน้ำไปแล้วและโดนใบจักรของเรือเนี่ยพันขาฟันขาเลยตกน้ำไป
หมดสิทธิ์จะใช้ขาพยุงตัวเองส่วนขาซ้ายก็โดนด้วยเล็กน้อย
จากความคิดส่วนตัวของผมส่วนอื่นไม่มีบาดแผลครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยครับเสียใจครับ
นอกจากนี้คุณชัดตลาดไทยยังเขียนต่อในคอมเมนต์อีกว่า
สภาพชุดเนี่ยใส่ครบไม่ได้ถอดฉี่เลยใส่ชุดเกาะอกสวมจากบนลงล่างถอดยากครับ
ไม่ใช่แล้วครับผมว่าต้องมีเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบนเรือทำให้น้องต้องหนี
แล้วมีคอมเมนต์ต่อปิดท้ายภายใต้โพสต์บอกว่าเราก็แค่สงสัยกันเอง
เพราะสงสารน้องส่วนเรื่องคดีต้องฝากท่านตำรวจนะครับ
ทีนี้ส่วนประเด็นบาดแผลที่ขาของคุณแตงโม
โลกโซเชียลรวมไปถึงคนที่เคยทำงานบนเรือ

ว่าตามหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่พบบาดแผลหนึ่งบาดแผล

นะฮะหากคุณแตงโมพลัดตกเรือ
แล้วถ้าเกิดว่าตามที่คุณแซนได้บอกตำรวจไปว่า

ดังนั้นความเร็วอัตราการหมุนของใบจักรจะอยู่ที่ สองพัน ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที

มันเป็นไปได้ยากที่แผลจะเกิดขึ้นเพียงแผลเดียว

ลักษณะการเป็นแผลต้องเป็นริ้วตามจังหวะของการหมุนใบพัดของใบจากเรือ

สันนิษฐานว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นที่ขาซ้ายของคุณโม
นั่นจะเกิดจากการพลัดตกขณะที่เรือจอดอยู่

ซึ่งมันขัดแย้งกับคำพูดของคุณแซนเมื่อสักครู่

ทั้งหมดทั้งมวลเรายังมีประเด็นอีกหลายประเด็นให้คุณผู้ชมติดตาม

ประเด็นเรื่องราวของการเสียชีวิตของคุณตังโม